เอาล่ะมาดูเรื่องนี้เมื่อกี้ดอมโปรยไปแล้ว

คลั่งเอามีดไปไล่แทงชาวบ้านเขา
ปรากฏว่าตำรวจก็มาเจ้าหน้าที่ก็มา
นะครับแต่ก่อนจะถึงจุดจบเนี่ย

ผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปเจรจา

ชื่อคือนายรัชพลอายุห้าสิบปีนะครับไปแทงท้องนาย

สภาพอะแล้วตำรวจก็เข้าล็อก ครูยศนันเล่าแบบนี้บอกว่าเธอเนี่ยนั่งรถมาลงหน้าบ้านแล้วเห็น

มีรายงานว่าผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถูกแทงเข้าท้องไปนะอาการปลอดภัยแล้วนะคนนี้นะอ่า
แม้ว่าคุณครูยศนันจะเป็นการยิงยิงระงับเหตุ
ยิงระงับเหตุเนี่ยแต่ก็ต้องถูกเชิญตัวไปให้ปากคำ
แล้วก็อาจจะต้องนะครับถูกดำเนินคดีแต่ว่าก็เดี๋ยวไปไปให้การในศาลนะครับ
ว่าทำไมมีความจำเป็นจวนตัวอะไรยังไงถึงต้องต้องใช้ปืนยิงไปนะครับ